เรื่องนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับสายมูนิดหน่อยค่ะคุณผู้ชม
คุณผู้ชมเชื่อเชื่อหมอดูไหม
หมอดูเนี่ยบอกกับผู้ชายคนนี้ว่ามีเคราะห์
เดี๋ยวผีตายโหงจองชีวิตลุงไว้นะ
ผีตายโหงจองตัวเอาไว้นะ ใช่พอบอกแบบนี้นะ
หลังจากนั้นคุณผู้ชมลุงคนนี้จมลำห้วยตรงนี้
แล้วความลึกก็สามสี่เมตรเนี่ยค่ะสุดท้ายลุงเสียชีวิตจริง
และไม่น่าเชื่อนะลุงคนนี้ไม่เคยลงน้ำเลย
อยู่ในคืนวันที่หมอดูหรือว่าร่างทรงทัก
ปรากฏไม่รู้ลงน้ำไปยังไง จมหายฮะ นี่ไง
คือคนก็เลยมาเชื่อมโยงกันว่าเอ๊ะเกี่ยวกับที่หมอดูบอกหรือเปล่า
ว่าผีตายโหงจองเอาไว้จะมาเอาตัวสามีไปอยู่ด้วย

เหตุการณ์นี้ค่ะกู้ภัยสว่างจัญญาธรรมบุรีรำ
ก็ค้นหาค้นหาผู้ที่จมน้ำเสียชีวิตนะคะ
มันเป็นมันเป็นเหมือนลักษณะห้วยลึกประมาณสักสี่เมตรได้คุณผู้ชม
อยู่ติดกับคอกหมูในหมู่บ้านที่ตำบลอีสานอำเภอเมืองบุรีรำค่ะ
ทีนี้พอดำไปค้นหาที่เบลออยู่ตรงนู้น

นายสมชัยอายุห้าสิบสามปีตอนที่เจ้าหน้าที่เขาไปงมมานะ
สภาพสภาพศพคือไม่ได้ใส่เสื้อแล้วก็ใส่กางเกงขายาว
ดูตามเนื้อตามตัวไม่ได้มีร่องรอยการถูกทำร้าย
นี่ก็เสียชีวิตมาไม่ต่ำกว่าหนึ่งชั่วโมงนะคะ
ไปคุยกับน้องภรรยาของผู้ตายคือนางถนอมวัน

พี่เขยจะเอาพวกอาหารเศษอาหารต่างไปให้หมูที่คอกตรงนี้
เป็นประจำเลยแต่วันที่เกิดเหตุอะ
เอ๊ะทำไมหน้าพี่เขยหายไปนานผิดปกติ
แล้วพอไปดูเจอแต่รองเท้า
พอเจอแต่รองเท้าเริ่มไม่สบายใจแล้วค่ะ
รีบแจ้งเจ้าหน้าที่เลยให้มาตรวจสอบ
อันนี้คือสิ่งที่น้องภรรยาของผู้ตายบอกนะ
ส่วนเมียของผู้ตายบ้างค่ะคือนางนิดดาแจ่มใส
บอกแบบนี้สามีของเธอน่ะเป็นโรคจิตเวท
ป่วยมาหลายปีแล้วนะ แต่ว่าที่ผ่านมาก็กิน ยาประจำค่ะ คุมสติคุมตัวเองไม่ได้

สามียังไปรับยาที่โรงพยาบาลศูนย์บุรีรำอยู่เลย
ตอนบ่ายเนี่ยภรรยาก็ป้อนข้าวสามีอยู่

แล้วตัวภรรยาเนี่ยไปดูหมอไปดูหมอดูที่หมู่บ้านนึง
สิ่งนี้แหละคุณสืบสกุลหมอดูทักมาเลย
บอกว่าสามีเธอจะมีเคราะห์
ผีตายโหงจะมาเอาตัวไป
พอภรรยาได้ฟังแบบนั้นนะภรรยาบอกโอ้โหย่านสิ

แล้วผีตายโหงมาจองตัวได้ยังไงนะฮะ
แต่เธอบอกว่าสิ่งผิดปกติของสามีคือไม่กินข้าว
แค่การไม่กินข้าวเธอก็เลยไปหาหมอ

หมายถึงว่าหมอที่โรงพยาบาลเหรอจะถามอาการของคุณลุงเหรอ?
ปรากฏว่าพี่ภรรยาคนนี้บอกไม่ใช่ไปหาหมอทรง

แล้วอีกอย่างหนึ่งคือสามีก็จิตใจอ่อนแอด้วยแหละ
เพราะว่าพ่อสามีเองก็เพิ่งจะตายไป
ทีนี้ค่ะภรรยาก็เป็นห่วงนะ

ไม่สบายใจล่ะเป็นห่วงสามี

พอกลับมาถึงบ้านไม่ทันแล้วคุณผู้ชม
สามีจมน้ำแล้วนะคะ

ก็เลยบอกเต้งดูดูพี่เคยแกดี

เดี๋ยวพี่ไปดูหมอแป๊บเดียวทำไมไม่กินข้าว

คือถอดเสื้อสีฟ้าออก ไปดูหมอเลยครับ
ไปดูหมอบ้านเรานี่นะหมอทรงหมออะไรนี่นะ

หมอเขาบอกว่าผีตายโหงจองว่าสันว่า
ตอนนั้นตอนนั้นพี่ฟังแล้วพี่รู้สึกไง

พี่ก็ตกใจพี่ก็รีบมาหานี่แหละ

คือเดี๋ยวก็เจอเป็นเป็นศพพอดีเหรอ ค่ะ
นี่ไงแล้วที่คุณสืบสกุลบอกว่าปกติแล้ว

ตอนที่สามีกำลังเอาพวกเศษอาหารไปให้หมูที่คอก
มันเป็นไปได้ไหมอาจจะถลายลื่น

อีกอย่างหนึ่งคุณผู้ชมดูขอบของลำห้วยสิ
เขาบอกว่าขอบของลำห้วยมันค่อนข้างสูง

อีกอย่างหนึ่งเนี่ยเห็นไหมขอบลำห้วยตรงริมตลิ่งอะค่ะ
สามีเธอน่ะว่ายน้ำไม่เป็น
นี่หรือเปล่าถ้าเกิดลื่นถลายแล้วตกลงไปในลำห้วย
ประกอบกับน้ำมันลึกด้วยคุณ
จะเอาชีวิตรอดยังไงจะช่วยเหลือตัวเองได้ยังไง
ญาติไม่ได้ติดใจสาเหตุการเสียชีวิตนะคะ
เจ้าหน้าที่ก็เลยมอบศพให้นำไปประกอบพิธี

แต่ก็โยงไปนะเรื่องของหมอดูร่างทรงบอกนะฮะ